มีเหตุที่ต้องมาเตือนภัยกันหน่อยนะคะช่วงนี้ทางใต้ชาวสวนยางเกษตรกรสวนยางเนี่ยเขาก็ต้องมีการหาอาชีพเสริมกันเพราะตอนนี้มันยังกรีดยางไม่ได้มันเพิ่งจะผลิใบแตกหน่อออกมาเขาก็พยายามหาอาชีพเสริมมีชาวนครศรีธรรมราชสองคนนะคะเขาก็รับจ้างเหมือนกับลอกเบาะน้ำลึกอะค่ะครับคือเป็นเพื่อนที่รู้จักกัน
แล้วก็ไปกันสองคนคนแรกลงไปเสร็จปุ๊บปรากฏว่าอยู่ๆชัก ชักแล้ว ก็ตะโกนขึ้นมาบอกว่าหายใจไม่ออกแล้วก็ลงไปนอนกองอยู่ก้นบ่อ เพื่อนที่ไปด้วยกันตกใจก็จะรีบลงไปช่วยลงไปได้ครึ่งทางชักเหมือนกันเลยค่ะแล้วก็ลงไปนอนก้นบ่อเหมือนกันสุดท้ายต้องเรียกกู้ภัยอา ครับ อืม มานำร่างสองคนขึ้นมาเสียชีวิตทั้งคู่เลยนะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานที่อำเภอบางขันจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ครับ
น้ำที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นบ่อน้ำข้างบ้านของนายสุเมธสุวรรณพยัคฆ์วัยสามสิบเก้าปีนายสุเมธนี่แหละว่าจ้างคนที่รู้จักกันก็คือนายสุรชัยพันศิลป์วัยสามสิบเก้าปีกับนายอรุณคิดตู่วัยสี่สิบเก้าปีให้มาช่วยลอกบ่อน้ำในราคา สองพัน บาทตั้งใจว่าจะเอาไว้ใช้เก็บกักน้ำใช้หน้าแล้งที่จะถึงนี้ เราส่งคุณจิรายุทธบุญชูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปดูนะคะว่าบ่อเนี่ยลักษณะมันเป็น อืม
ไหวนะตะโกนขึ้นมาเรียกนายอรุณบอกช่วยด้วยหายใจไม่ออก นายอรุณเห็น ครับ
แบบนั้นแล้วได้ยินเสียงเพื่อนร้องให้ช่วยก็รีบโรยตัวตามลงไปเลยค่ะ
จะช่วยดึงเพื่อนขึ้นมาทีนี้จุดเดียวกันเลยลงไปได้แค่หกเมตร
อาการออกเหมือนกันเลยค่ะหน้าซีดตัวสั่นแล้วก็หมดสติ
ลงไปชักที่ก้นบ่อสองคนเลยอืมทีนี้พอนายสุเมฆอะค่ะ
เห็นทั้งสองคนลงไปอยู่ก้นบ่อแล้วอาการไม่ดีแล้วก็ตะโกนให้คนแถวนั้นอะ
ลงมาช่วยหน่อยมีชาวบ้านคนหนึ่งนะคะพยายามที่จะลงไปในบ่อน้ำ
แต่ลงไปได้แค่ไม่กี่เมตรก็รีบปีนกลับขึ้นมาเลยแล้วก็บอกว่า
ข้างล่างไม่มีอากาศหายใจเลยต้องเรียกกู้ภัยแล้วล่ะ
แสดงว่าไม่มีอากาศแบบหายใจไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยค่ะเพราะอาการถึงได้แสดงออกมาเร็วขนาดนี้

นายสุเมฆเลยรีบโทรหากู้ภัยให้มาช่วยเหลือนะคะ
ซึ่งกู้ภัยมาถึงก็ต้องเอาเชือกหย่อนลงไป

ก็ปรากฏว่าเสียชีวิตแล้วทั้งคู่เลยค่ะ ได้เวลาก็ลง
เพียวๆความชำนาญน่าจะความชำนาญน่าจะอากาศน้อย แล้วก็เริ่มจากนั้นก็เริ่มเริ่มเริ่มอาการสั่นชักชักชักชัก แล้วก็คนที่สองคือพี่โรกับผมมาอยู่ข้างบน แล้วก็พี่โรก็บอกว่าเออทนทนหน่อยทนหน่อยนะเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นนะ เออสักพักก็โอ้โหมีอาการชักดิ้นชักงออยู่ในอยู่ก้นบ่อแล้ว แล้วก็พี่โรดก็ ช่วยอะไรไม่ได้ก็จัดการลงด้วย
ลงถึงก้นบ่อก็สั่นอย่างเดียว

จะไม่จ้างใครมาขุดลอกบ่อน้ำนี้แล้ว

เพราะว่ากลัวว่าจะเกิดเหตุสลดซ้ำรอยอีก
อืมซึ่งศพของนายสุรชัยแล้วก็นายอรุณผู้เสียชีวิต
สร้อยสุดาภรรยาของนายสุรชัยบอกว่าปกติ
แล้วนายสุรชัยทำงานรับจ้างทุกอย่างที่ทำได้นะฮะ
ที่ผู้สื่อข่าวของเราไปคุยด้วยนะครับเธอบอกว่าสามีต้องหาเงินมาเลี้ยงลูก
เพราะว่ามีลูกกันถึงห้าคนนะฮะลูกห้าคนเนี่ย
ยังเรียนอยู่สี่คนทำงานแล้วคนหนึ่ง
แม้ว่าจะมีโรคประจำตัวคือเป็นฝีในตับแต่ว่าสามีก็ทำงานไม่หยุดเลยนะฮะ
ทำแบบทำไม่หยุดหย่อนเลย อืม
เพราะว่าไม่อยากให้ภรรยากับลูกต้องลำบาก วันเกิดเหตุ
ภรรยาบอกว่านายสุเมฆนะฮะซึ่งเป็นเพื่อนกัน
จ้างสามีไปลอกบ่อนะครับสามีบอกว่าจะไปขุดลอกบ่อน้ำ
จะได้หาเงินมาให้ลูกไปโรงเรียนในวันจันทร์ที่จะถึงนี้ก็คือวันพรุ่งนี้นะ
เพราะว่าทางโรงเรียนก็มาตามลูกที่บ้านหลายครั้งแล้วว่าทำไมไม่ไปเรียน
เธอก็บอกว่าไม่มีเงินลูกก็เลยไปเรียนไม่ได้นะครับ
รับว่าการเสียชีวิตของสามีนะครับเป็นการเสียเสาหลักของครอบครัวไป
หลังจากนี้เธอก็ต้องสู้เพื่อลูกตามลำพังต่อไป ส่วนสาเหตุน่าจะเป็นเพราะว่าบ่อนี้
ได้ปิดเอาไว้นานแล้วนะฮะบ่อที่ลึกเนี่ยนะครับ
อ่าแต่ว่าปิดไว้นานแล้วเพราะฉะนั้นตอนที่ลงไปเนี่ย
คาดว่าช่วงต้นบ่อมันยังมีอากาศที่จะหายใจได้
แต่พอลงไปลึกแล้วไม่มีอากาศหายใจนะฮะคือถ้าบ่อ เปิดเอาไว้เนี่ย
อันนี้ภรรยาของ นายสุรชัยหนึ่งในผู้เสียชีวิตเนี่ยบอกนะ
คือถ้าบ่อเปิดเอาไว้ แม้จะลึกแต่มันก็คงจะมีอากาศลงไปถึงข้างล่าง
ใช่ไหมพอจะถ่ายเทได้แต่ทีนี้พอปิดปิดแล้วก็เพิ่งมาเปิดเพื่อให้คนลงไปลอกบ่อเนี่ย
ลงไปมันก็ไม่มีอากาศหายใจนะฮะมันก็เลยทำให้เสียชีวิต
และอีกอย่างหนึ่งก็คือสามีเธอก็ไม่ค่อยแข็งแรงด้วยค่ะนะ
มีอาการป่วยโรคประจำตัวอยู่ด้วย
เราวันไม่รู้ว่าโปรงนั้นก็ปิดไว้ ซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่าเกว้นนี่ก็ไม่รู้ว่าโปรงนั้นก็ปิดไว้ไว้ต้องเปิดไว้นานสักเท่าไร
เพราะว่าพอว่าเปิดหมายความมันไม่กี่ชั่วโมงถึงเขาลง
เพราะว่าตามานสักนิดแกจะเป็นลม แต่มันนั่งไม่ได้แต่ว่าแกก็จำเป็นต้องตั้ม
ส่วนร่างของนายอรุณคิตุนะคะญาติก็นำไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาที่วัดวังหลาม
อำเภอห้วยยอดจังหวัดตรัง เราก็ได้ไปคุยกับภรรยาของนายอรุณเหมือนกันนะคะ
คือนางสุวรินเธอบอกว่าสามีเนี่ยประกอบอาชีพทำสวนยางพารา
แต่ว่าช่วงนี้มันกำลังเข้าหน้าแรงยางที่สวนก็กรีดไม่ได้
หันมาทำงานรับจ้างทั่วไป ก่อนเกิดเหตุค่ะ
สามีก็มาบอกว่าจะไปรับขุดลอกบ่อน้ำกับรุ่นน้องนะปกติแล้วเนี่ย
ไม่ค่อยรับงานแบบนี้เท่าไหร่เธอก็เป็นห่วงนะคะ
เพราะงานแบบนี้เนี่ยมันต้องอาศัยความเชี่ยวชาญก็บอกให้สามีระวังตัวด้วย
ทีนี้สามีออกจากบ้านไปสักพักหนึ่งคนโทรมาค่ะ
บอกว่าสามีตกลงไปในบ่อน้ำเธอบอกตอนนั้นเนี่ยแทบไม่เชื่อเลย
ก็รีบมาที่เกิดเหตุเพื่อจะได้ดูด้วยตาตัวเองพอเห็นภาพที่กู้ภัยกำลังค่อยค่อยดึงร่างสามีขึ้นมาเนี่ย
ใจสลายลงไปกองอยู่ตรงนั้นเลยค่ะเพราะว่าร่างที่เห็นเนี่ยมันไม่มีลมหายใจแล้วอะค่ะ
เธอเองก็บอกว่าไม่ได้ติดใจการเสียชีวิตของสามีนะคะเพราะว่ารู้ว่ามันเป็นอุบัติเหตุแล้วก็เป็นความประมาทของสามีเธอเอง พี่ก็ทำอะไรไม่ถูก พี่ว่าเรื่องจริง
เขาก็มาตามก็ว่าเรื่องจริง พี่รับไม่ได้ พี่ทำอะไรไม่ถูก พี่ไม่คิดว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดกับครอบครัวพี่ อยู่กันทุกวัน ก็ลงไปช่วยน้องอีกคนหนึ่ง ทั้งๆที่ว่าไม่ได้มีความรู้
ความชำนาญในการลงบ่ออะไรทั้งสองคน แต่ลงไปเพราะความประมาท
ไม่ติดใจจ้ะ ว่ามันเป็นอุบัติเหตุ ไม่รู้จะทำยังไงเมื่อเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้วนะน้องนะ
พี่ก็ทำใจ ให้วิญญาณของแฟนพี่ไปสู่สุขติ
ก็ฝากเอาไว้เป็นอุทาหรณ์ด้วยสำหรับคนที่จะต้องทำงานในลักษณะแบบนี้หรือว่าทำงานเสริมจากอาชีพหลักนะคะ
ซึ่งทางครอบครัวของทั้งสองทั้งสองคนที่เสียชีวิตไปเนี่ยก็บอกว่าจะจัดพิธีชาปนกิจในวันเดียวกันก็คือพฤหัสบดีที่ สิบสอง มีนาคมที่จะถึงนี้ ครับ